ได้เวลาของสายตรวจโซเชียลแล้วนะคะพบกับน้องเฟื่องค่ะ
อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมนะคะ เรื่องราวบนโลกโซเชียลมีมาให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
เรื่องแรกเป็นเหตุการณ์ที่นาทีเฉียดตายนะคะ
ควันหลง เจ็ด วันอันตรายสำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้
ที่บุรีรำค่ะก็มีคนเอาคลิปเหตุการณ์มาแชร์บนโลกโซเชียลนะคะ
เหตุการณ์ชายชายวัย หกสิบสอง ปีเนี่ยเมาขับรถกระบะพุ่งชนร้านสะดวกซื้อ
ทำให้หนุ่มนักศึกษาเนี่ยถูกอัดก๊อปปี้ขาหักสองข้างนะคะ
นี่ค่ะ เป็นภาพที่แชร์กันบนโลกโซเชียลนะคะ ทั้งภาพแล้วก็คลิปค่ะ
นาทีรถกระบะเฉียวชนรถจักรยานยนต์ที่กำลังขับอยู่บนถนนล้มลง
เหตุเกิดขึ้นบนถนนบุลำดวนในเขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ค่ะ
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บสามคนนะคะ
ในจำนวนนี้อาการสาหัสหนึ่งคนคือนายมงคลโพธิชัยอายุ สิบแปด ปี
เป็นนักศึกษาปวชปีสามขาหักทั้งสองข้างค่ะ
เพราะว่าขณะเกิดเหตุได้นั่งหันหลังทำให้ไม่สามารถวิ่งหนีได้ทัน
โดนอัดเข้าไปเต็มเลยนะคะ
เบื้องต้นแพทย์โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำวินิจฉัยว่า
อาจจะต้องตัดขาข้างขวาเนื่องจากกระดูกแตกละเอียดค่ะ
ส่วนขาซ้ายยังรอดูอาการอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนคนขับรถฟอร์ดนะคะคือนายดำรงปาลสารอายุ หกสิบสอง ปี
หลังเกิดเหตุก็ออกไปยืนอยู่ข้างรถ
อาการมืนเมาผู้จาไม่รู้เรื่องค่ะ
ถูกตำรวจควบคุมตัวไปสอบสวนที่สภ.เมืองบุรีรัมย์
แล้วก็ทราบว่าจากการวัดระดับแอลกอฮอล์นะคะ
พบระดับแอลกอฮอลในร่างกายถึง หกสิบเก้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ซึ่งก็เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดค่ะ
เลิศโรรำพี่ชายเจ้าของร้านสะดวกซื้อก็เล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุเห็นรถฟอร์ดกำลังจอดอยู่ริมถนนฝั่งตรงข้าม
แล้วเป็นยังไงต่อฟังเสียงกันค่ะ จอดอยู่นู่นครับแล้วเขาก็หักพวงมาลัยมาทางนี้ครับหักมาก็วิ่งตรง ตรงมานี่เลยครับวิ่งมานี่มากวาดตั้งแต่โต๊ะตรงนี้ไปไปถึงเสาประตูร้านนะครับ
มาว่าชนน้องน้องนั่งอยู่ตรงนี้ครับ นั่งตรงนี้คนเดียว
แล้วมีโต๊ะอีกสามโต๊ะตรงนี้นั่งกวาดโต๊ะไม้แล้วก็เป็นโต๊ะหินอ่อนตรงนี้ครับ
แล้วก็ไปชนประตูประตูหน้าร้าน

น้องเขาไปอยู่เนี่ย ผมเลือดเนี่ยรอยขาเขาเนี่ย
ก็วิ่งเข้ามาข้างหลังเนี่ยผมก็เห็นน้องร้องโอดโอยอยู่ตรงนี้
ร้องพี่ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมก็เลยบอกเขา
เรียกปอเต็กตึงมาแล้วก็ช่วยกันดันรถออก

น้องเขานอนอยู่ข้างล่างแล้วขาขาข้างหนึ่งอยู่ข้างบน
ขาข้างหนึ่งอยู่ข้างล่างประมาณนี้ทับรถทับอยู่

ด้านพ่อกับแม่ของหนุ่มนักศึกษานะคะ
เห็นสภาพลูกชายที่โรงพยาบาล
ก็ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ค่ะ
เพราะว่าไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับลูกชาย
จากกรณีที่เกิดขึ้นก็อยากจะเรียกร้องให้ตำรวจ
ดำเนินคดีตามกฎหมายถึงที่สุดนะคะ
อีกทั้งให้คู่กรณีออกมาแสดงความรับผิดชอบกับเรื่องนี้ด้วย
เมืองต้นตำรวจก็ได้แจ้งข้อหากับผู้ขับขี่

แล้วก็เตรียมแจ้งข้อหาเพิ่มเติมขับรถขณะมึนเมาสุราด้วยนะคะ
เห็นใจนะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องแล้วก็ครอบครัวด้วยนะ คะ ค่ะอืม